คุยกันว่าจะทำถึงที่สุดเลย
ทำจนไม่ให้ลูกชายตายเปล่า
ถ้าเราไม่ทำลูกชายเราตายเปล่า
ปล่อยให้คนที่ทำร้ายร้ายลูกชายเรา

ถ้าเราปล่อยให้มันลอยนวลมันอาจจะฆ่าคนอื่นได้อีก
เห็นมันฆ่าคุณฆ่าลูกชายยายมันไม่ติดตาราง
คนอื่นมันก็ ทำได้
ถ้ายายไม่ตายยายสู้จนยายสิ้นลมหายใจนู่นแหละ
ไม่ให้ลูกยายตายเลยเรา
ยายเสียใจที่สุดไม่มีอะไรมาเทียบเท่า
พอมาครั้งที่สอง ก็ยิงอีกเป็นสองนัด
ยายมาเสียใจยายตอนที่หน้า

เสี้ยวหนึ่งไปบดแล้วก็นอนมือเนี่ยไม่ถึงดินเลยมือคลายไม่ถึงดินเลย
นอนจนแผลที่ถูกยิงนี่แห้ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงตามให้ต่อนะคะ
ครั้งที่แล้วที่เราพูดคุยกันกับครอบครัวนี้ที่มาร้องที่กองปราบเนี่ยนะคะ
เราคุยกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเป็นวันศุกร์นะคะ
แล้วก็ทิ้งระยะมาวันนี้ วันที่เจ็ดตุลาคมส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของคดีต่างๆที่เขาร้องเรียนอยู่ตอนนี้ก็คาบเกี่ยวช่วงรอยต่อการโยกย้ายพอดีนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ให้เวลากองปราบด้วยและอีกส่วนหนึ่งต้องให้เวลาสภก็คือโรงพักพื้นที่ด้วยนะคะ
คราวที่แล้วเนี่ยทางผู้กำกับสพกระปงที่จังหวัดพังงาท่านให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็มีข้อมูลในเรื่องเดียวกันสองชุด
คือชุดหนึ่งคือความเข้าใจที่พี่สาวของผู้ตายเนี่ยเข้าใจว่าที่คุยกัน ที่บอกกันมาตลอดเนี่ยเป็นข้อมูลแบบหนึ่ง
ทีนี้ตอนภูมิกับพูดกับเราในรายการนะคะก็คือที่ฉันสัมภาษณ์นี่แหละ
ภูมิกับก็พูดในหัวข้อเดียวกันในข้อมูลอีกชุดหนึ่งทีนี้ก็ไม่แน่ใจจะบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ เข้าใจไม่ตรงกัน
หรือเป็นเพราะปัจจัยใดนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่ครอบครัวมองว่าทำไมความคืบหน้าของคดีต่างๆถึงไม่ได้ไม่ได้มีมาบอกครอบครัวเลย
ทางภูมิกับท่านก็บอกว่า ส่งให้ตลอดแต่ว่าส่งไปที่ภรรยานะคะแต่ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งมาที่คุณแม่ของผู้ตายหรือว่าพี่น้องของผู้ตายทีนี้ค่ะ
ยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องทีเดียวที่คราวที่แล้วยังไม่ได้คุยกันแล้วก็บอกแบบตรงไปตรงมาคือตอนนี้เนี่ยรอจังหวะน่าจะประมาณพรุ่งนี้ไม่ก็เลยไปอีกสักวันนึงนะคะ
กองปราบเนี่ยจะลงไปพื้นที่อย่างเป็นทางการแล้วล่ะแต่จริงๆชุดทำงานของกองปราบลงไปแล้วนะคะแต่คดีถือว่าย้ายมากองปราบหรือยังไม่ทราบ
การเปลี่ยนตำแหน่งใหญ่โตของจังหวัดมีผลไหมไม่รู้วันนี้เราคุยกันกับสามท่านนะคะท่านแรกประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรแล้วก็คุณแม่สายหยุดปรีชาและพี่สาวก็คือคุณเมธินีปรีชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะรบกวนอีกรอบนึงแต่ว่าช่วยตามกันนะนะคะแม่คราวที่แล้วแม่พูดไว้อยู่หลายประเด็นทีเดียวมันก็มีความสะเทือนใจเพราะว่าแม่ก็ได้ไปเห็น ลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่เห็นสภาพทุกอย่าง อืมตอนท้ายรายการคุณแม่บอกว่ามัน คือเลือดแห้ง เห็นทุกอย่างเลย เลือดแห้ง เลือดแห้งและมีแมงวันตอมตอมเต็มไปหมด กรัง แล้ว

รู้สึกสุขภาพต้องแข็งแรงต้องอดทนต้องต่อสู้ สู้เพื่อลูกชายอย่าให้มันตายเปล่า อ่า ที่ถามอายุเท่าไหร่นะเพราะว่าในข่าวบอกเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่มานานแล้วแล้วเนี่ยต้องมาเหนื่อยเอาตอนท้ายแบบ นี้ ใช่ไหม คือแทนที่จะอยู่สบายสบายกลายไปอ้าวก็ต้องย้ายกันขึ้นมาแล้วก็มาตามคดีให้ลูกชายแทนที่จะแบบใช่ไหม ก็ ต้องอยู่ไปอีก ให้เรื่องนี้มันเสร็จก่อน อืม
คะเพราะคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านใกล้คุณเสก ลูกชายอยู่กันสักกิโลเดียวเอง ใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะหนึ่งกิโลที่คุณแม่เล่าให้เราฟังคราวที่แล้วเนี่ยนะคะมันมันมีผลต่อข้อสงสัย เอ่อแต่อันนี้ถ้าถ้าถ้าจอมขวัญสรุปผิดคุณแม่รีบแย้งเลยนะอ่าบอกเลยนะว่าจอมขวัญเข้าใจผิดนะคะคือออยู่ใกล้กันกิโลนึง ย่างนี้ค่ะคือที่คุณแม่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วเนี่ยเหตุเกิดเนี่ยประมาณอยู่ในช่วงเจ็ดโมงกว่าแปดโมงตอนเช้าใช่ไหมคะแต่กว่าคุณแม่
ทำไมลูกสะพ้ายหาไม่เจอใช่ไหมคะตอนไปบอกคุณแม่คุณแม่ยังต้องจุดธูปขอพระอยู่เลยใช่ไหมจอมขวัญจำ ถูกนะ นะคะแล้วก็ค่อยพากันมาแล้วใช่ ใช่ใช่ใช่
จุดที่เจอศพของคุณเสกเนี่ยไม่ได้หายากถูกไหมจ๊ะ

อย่างที่เราเห็นในภาพข่าวคือมันเป็นพื้นที่โป่ง
มีต้นไม้จริงแต่โปร่งแล้วเขา ใส่เสื้อสีอ่อน มัน
มีต้นปามต้น ปาล์มก็ระยะ อ่า
แต่ห่างไม่ห่างจนเกินไป อ่าคราวที่แล้วที่
จอมขวัญก็ย้ำคุณแม่ว่าแบบแม่แน่ใจนะว่าไม่มีพุ่มไม้ไม่
ดูภาพก็เห็นแล้วที่สำคัญคือว่า
จุดที่คาดว่าคาดว่าคุณลูกสะพ้ายจะอยู่เนี่ย
อาจจะเป็นจุดที่มองเห็นทันหลังจากได้ยินเสียงปืน
สรุปถูกไหม อยู่ในอยู่ในจุดนี้น่าจะเห็น
สมมุติได้ยินเสียงปืนปั๊บเงยขึ้นหรือว่าแบบลอง
ไม่มันมันมีมันต่างอยู่ใช่ไหม หน้าต่างมันมีหน้าต่าง หน้าต่าง
แล้วก็เปิดหน้าต่างนั้นก็มองนี่ก็เห็น
ไกลกันไหมคะแม่จากหน้าต่าง ไม่ไกลไม่ไกลประมาณ
ประมาณห้าสิบเมตรแต่อาจจะไม่ถึง

ประมาณห้าสิบเมตร อ่าอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เพราะว่าคดีนี้ข้อมูลเยอะนะคะข้อมูลเยอะแต่ว่าครอบครัวรู้สึกว่าไม่คืบ
หลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุค่ะพี่เมย์ก็คือพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสองปลอก บุหรี่
ก้นบุหรี่ ก้นบุหรี่อ่าหนึ่งอันแล้วก็มีทิชชู่ทิชชู่ซึ่งใช้แล้วใช่ไหมคะ
ซึ่งสองสามอย่างนี้อันไหนที่อันไหนที่เกี่ยวกับคดีแน่บ้าง
ที่ถามแบบนี้เพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่เกี่ยวนะคะคุณผู้ชม
ปลอกกระสุนปืนเกี่ยวแน่ เอ่อก้นบุหรี่เนี่ยคิดว่าของคนร้ายไหมหรือเป็น ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ของคนร้าย ไอ้พวกที่ไปดู ไปดู ศพลูกชายอะ เป็นของ
ชัวร์ไหมคุณแม่ มันมีผลนะว่าว่าใช่หรือไม่ใช่ของ ชัวร์
เขาเนี่ยมันมี ผลนะ อาจจะไม่ใช่ ผู้ร้ายที่มาฆ่าคนทำไมมันจะเอา ดาดชุดชู่ไป กำไปทำไมแล้วไปทิ้งทิ้งไว้ทำไมอะ อ่า

คือที่ที่บอกว่าถ้าถ้าทิชชู่เป็นของภรรยาผู้ตายเนี่ย
มันก็ตั้งคำถามได้ใช่ไหมพี่เมย์
ว่าภรรยาผู้ตายต้องเห็นศพก่อนแล้ว

คือว่ามันที่มันไปบอกตอนช่วงตีสิบมัน
ในระยะตีเจ็ดกับตีสิบช่วงนั้นนะหาเก็บหลักฐานดิ
มันเก็บหลักฐานหมดกันโตมันไปหายาย
ถึงคนมันก็รู้ว่าเคยทำมันมาก็รู้แน่ อืม

ทีนี้ค่ะ คราวที่แล้ว ไม่

มันกลัวถ้ามันบอกกันกลัวเขาจะฆ่า

เพราะว่า ลักษณะการเกิดเหตุ
ลักษณะการเกิดเหตุนะคะเกิดตอนเช้าใช่ไหมคะ
คราวที่แล้วค่ะทนายรณรงค์เราถามกันไปแล้ว

มีอะไรที่พอจะไล่เลียงระยะจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนมาถึงจุดเกิดเหตุหรือลงมือแล้วออกจากจุดเกิดเหตุไปเนี่ย

ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักฐานได้ทั้งสิ้น
มีแต่ความหวัดกลัวของชาวบ้านในพื้นที่
ที่มีการยิงกันตายแล้วจับคนร้ายไม่ได้ อ่า
ทีนี้ที่เรามาคุยกันคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือว่าทางครอบครัวมองว่าไม่คืบ
ในขณะที่ภูมิกับท่านก็ตอบทุกอย่างเหมือนกันนะ
ท่านก็บอกเหมือนกันท่านก็ยอมรับว่าไม่คืบ
แต่จะบอกตำรวจไม่ทำงานไม่ได้นะถ้าฟังจากผู้กำกับ
ก็ทำงานแต่มีคนเหมือนกับมันหาคนร้ายไม่ได้
มันก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่หวาดกลัว
ใช้คำว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงอย่างนี้ได้ไหม?
พยานหลักฐานก็คือถ้าเก็บเต็มที่มันก็ต้องได้บ้าง

มันเป็นไปไม่ได้อยู่จะมีคนโผล่มายิงกันตรงนั้น
หรือไม่ก็คือชุดสืบสวนไม่สามารถหาข่าวในพื้นที่ได้
อาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่าศักยภาพไม่พอหรืออะไรไม่รู้
ชุดสืบของพื้นที่ต้องดูพื้นที่ดีสุดนะคะ
ก็ใช่ครับถ้าเกิดว่าดูดีสุดมันก็ต้องมีหลักฐาน
มันก็ต้องมีเบาะแสให้สามารถตามไปได้
แล้วก็โดยปกติทั่วไปครับยิงกันตายถ้าจับไม่ได้ในสัปดาห์แรกนี่ก็โอกาสยากแล้ว

จนถึงตอนนี้นะคะเอาจนถึงตอนนี้เนี่ย
เรียนถามจากพื้นที่ก่อนหลังจากที่เราคุยกันเมื่อคราวที่แล้ว

ทางภูมิกับตัวท่านภูมิกับเองหรือว่า เจ้าของสำนวนนะคะ
ตำรวจในในโรงพักเจ้าของสำนวนได้ติดต่อโดยตรงมาที่คุณแม่
หรือพี่เมย์หรือพี่น้องคนอื่นที่ไม่
ผ่านภรรยาไหม นอกจากพี่เมย์โทรไปถามเอง
หลังรายการวันนั้นพี่เมย์โทรไปถาม
พี่เมย์ไม่ถามเลยหลังรายการที่ออกรายการเนี่ยพี่เมย์ไม่ได้โทรถ

ก็ไม่มั่นใจแล้วไงก็เลยตั้งใจจะให้กองปราบทำแล้ว

ทีนี้กองปราบเอาเท่าที่กองปราบคุยกับพี่เมย์
หรือว่าผ่านทนายรณรงค์ก็ได้กองปราบจนจนตอนนี้ถึงไหนล่ะคะ

เขาก็ลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมมา
มันก็มีหลักฐานหลายอย่างไม่ใช่มันไม่มีเลย

มันมีหลักฐานอยู่ที่ชุดสืบสวนเขาเก็บไว้

มันมีอยู่มันมีอยู่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย

มันก็ต้องหาอย่างอื่นมาประกอบกันด้วย

คุณแม่กังวลเรื่องอะไรจ๊ะพูดได้เลย
ไม่กังวลว่าถามลูก
ทำไมไม่โทรไปหาที่กองปราบบ้าง
เขาจะได้ผลหรือยังรู้หรือยัง

ให้เขาถามทุกวันเลย

ตอนนี้ ทุกคนไม่กลับไปพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ

สินใจแล้วว่าก็ถ้าเดินคดีนี้เต็มที่มันก็เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะ
เรียนกลับมาตรงนี้ค่ะ พี่เมย์ จากเอกสารหรือจากหน่วยงานที่ทำก็แล้วแต่
ตกลงตอนนี้เราได้ข้อมูลชัดเจนหรือยังว่าคุณเสกผู้ตายน้องชายเนี่ยนะคะ
ตกลงที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากกระสุนขนาดไหนหรือกระสุนชนิดอะไร
เพราะจากข่าวมันมีกระสุนมากกว่าหนึ่งชนิดอันนี้จากข่าวตรงกันไหม

แล้วเท่าที่เราทราบ ในตัวคุณเสกอะมีกระสุนอะไรบ้างคะ
เท่าที่ตอนที่พาไปที่โรงพยาบาลทางกองพิสูจน์หลักฐานเขาบอกว่าเป็นลูกซองห้านัด
ที่ลูกปลายลงไปอยู่หน้าอก แล้วก็บับหลังสองข้าง แล้วก็ข้างหลังเม็ดหนึ่ง
แล้วก็ที่โรงหมอทาง กองพิสูจน์หลักฐานก็ไม่ได้บอกนะ ว่าเป็นปืนอะไร
แต่พี่เมย์ปรึกษาคนที่เขา น่าจะรู้อะ เขาก็บอกว่าคนละชนิดกับตรงที่ถูกต้นต้นคอนี้

ทั้งอาจจะจากอาจจะมองได้ว่าจากข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังมี
ซึ่งที่เราได้รับการบอกคือลูกซอง ลูกซอง

แต่ว่าจุดที่อย่างที่คุณแม่บอกคือที่คุณแม่เห็นคือช่วงช่วงหน้า

เข้าไปเนี่ยอันนี้ไม่น่าใช่กระ

ซึ่งคาดว่าหรือว่าเท่าที่เขาบอกเรานะคะ

ข้อมูลอันนี้พี่เมย์ได้จากคนที่แบบพี่เมย์เอามาถามถามใช่ไหม

ทีนี้ได้เช็คกับตำรวจในพื้นที่ไหม

แค่ตำรวจบอกว่าสองห้านัด
น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นซองห้านัด

ลูกซอง อันนี้ที่ตำรวจบอก ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะถ้าถ้านะถ้ามันเป็นแบบนี้ ค่ะ ใช่
เนี่ย จนถึงตอนนี้เรามีความแน่ใจหรือยังว่า
วันที่มาคาดว่ามากันกี่คน
พี่เวคาดว่าน่าจะมากันประมาณสัก
สองคน
พี่เมย์ไม่ได้คาดเองใช่ไหมอันนี้คือถามเขาด้วยใช่ไหมถาม ตำรวจ ถามอะไรด้วยใช่ไหม คะจากพยานหลักฐานอะถาม เขาด้วย ถามใช่ ค่ะ

ยิงไกลคนหนึ่งยิงใกล้คนหนึ่ง
นี่คือที่ที่พี่เบย์ถามตำรวจ
ยิงใกล้หมายถึงว่ามาซ้ำตอนที่เขาล้มลงไปแล้วอะ
ซ้ำระยะใกล้นี่ถึงโดนโดนแก้มตรงเนี้ย ที่เป็นรูโบนี่คือซ้ำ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

มาพบลูกสาวเนี่ยรู้สึกว่าชื่นใจ

อยู่คือกองปราบเขามีชุดของเขาลงไปแล้ว
แต่อย่างเป็นทางการเดี๋ยวคงได้เห็นภายในสัปดาห์นี้
ทีนี้กลับมาคาดว่าก่อนนะคะ
จากข้อมูลที่ได้มานะพี่เมย์ค่ะก็คือมีสองคน

ว่ายิงใกล้คือคำว่าหมายถึงว่ามาซ้ำใช่ไหมคะ

ตามที่ตำรวจสืบมาน่าจะมาประมาณสัก
ที่ข่าวออกมาว่าประมาณแปดคนว่าอยู่คนละจุดละจุด
แต่ที่ยิงน้องชายเนี่ย ที่พี่ไม่รู้มาจาก คนที่เขารู้อะนะ
ก็ประมาณยิงกันสองคนยิงไกลระยะ สิบแปดเมตร
ยิงไกล แล้วก็ยิงใกล้ในระยะตอนที่น้องชายล้มลงมาแล้วไง
ล้มลงมาแล้วก็ใช้มือเนี่ยบังหน้าอย่างเงี้ยบัง
และนิ้วก็ขาดไปครึ่งหนึ่ง ข้อหนึ่งนิ้วมือ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาซ้ำเนี่ยตอนที่เขาล้มลงไปเนี่ย
ทีนี้ที่บอกว่ามาแปดคนเนี่ยนะคะก็คือมันก็ตรงกันกับที่คราวที่แล้วที่เราสัมภาษณ์กัน
ก็คือ มีผู้ต้องสงสัยแปด ซึ่งก็สอบ ใช่ค่ะ
อันนี้ข้อมูลเนี่ยนะคะข้อมูลเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วตำรวจนัดแยกทั้งแปดเลยถูกไหม ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ย้อนกลับไปนะคะ
ว่ามูลเหตุมันมีอะไรทำไมถึงมีคนต้องสงสัยตั้งแปดคนใช่ไหมคะ
แล้วทำไมถึงเคยเกิดเหตุขึ้นประมาณสักหนึ่งปีก่อนหน้านี้
คือเหตุการณ์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้
แต่จริงๆแล้วอย่างคราวที่แล้วที่เราบอกนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งน่ะโดนลอบยิงมาแล้วนะคะ สิบสอง นัด
แล้วก็เจ้าตัวผู้ตายเนี่ยเห็นว่าใครทำแล้วก็ไม่ยอมนะคะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์หกหนึ่งอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่าเหตุมันรุนแรงแค่ไหน
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะโดนลอบทำร้ายได้สองครั้งจนกระทั่งรอบหลังสุดถึงชีวิตสักครู่ค่ะ พูดเดี๋ยวต่อ
คุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้

ที่คุณแม่และพี่เมย์แล้วก็ทนายรณรงค์มาออกรายการเนี่ยนะคะก็มีเล่าให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าจริงคุณเสกเองก็ทราบนะคะว่าตัวเองก็คงอยู่ในการจับตาของของใครบ้างล่ะนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยก็มีมีคนรู้จักคนนึงพาคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่
แล้วคุณเสกเองก็บอกคุณแม่ไว้ด้วยบอกว่ายังมีคนมาซุ่มดูอยู่ ใช่ไหมแม่จำได้ใช่ไหมคะวันนั้นที่เราคุยกันเพราะฉะนั้นคือเจ้าตัวน่ะรู้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
รู้รู้ ค่ะรู้รู้อยู่ แล้ว อันเนี้ยเกิดเหตุเจ็ดกุมภาปีนี้ ย้อนกลับไปสิบสี่กุมภาปีหกหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยที่บอ กว่าโดนยิงสิบสองนัด ใช่ไหมคะ เจ็บสาหัส ค่ะ ค่ะ ค่ะ เจ็บ
แล้วก็ยังฟ้องคดีกันอยู่คดีตอนนี้น่าจะอยู่ในชั้น ถึงศาลหรือยังพี่เมย์
ให้ทนายตอบ อยู่ในศาลอยู่ในศาล อ่า
ซึ่ง คนที่เป็นจำเลยเนี่ยนะคะ มีแค่คนเดียว
คืออันนี้มันต้องให้ทางพื้นที่เนี่ยเขาเอาเอาหลักฐานมาดูให้เพราะเขาไม่ได้แจ้งอะไรเรามาเลย ค่ะ
ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยทางผู้ตายเนี่ยมีความโกรธแค้นมีประวัติ
ถูกดำเนินคดีอะไรกับใครยังไงบ้าง
หรือว่ามีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับใครไว้บ้าง

ซึ่งเท่ากับว่าแปดคนผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะคือมาหมด

แล้วก็จากที่ทางภูมิกับนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านในรายการในช่วงหน้าด้วยนะคะ

น้อยมากเลยคดีก็สอบกันเป็นร้อยปาก
ดูคดีอื่นที่มันคดีหนักเขาสอบไปเยอะกว่านี้
กว่าเขาจะได้หลักฐานถ้ามันพิสูจน์อะไรไม่ได้

ค่ะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่อง
ก็คือคราวที่แล้วเราไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งคุยกันย้อนกลับไป
คือเหตุการณ์หกสองหกหนึ่ง
แต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในครอบครัวและตัวคุณเสกเอง
รู้ดีว่าตัวเองมีข้อขัดแย้งเรื่องอะไรใหญ่ที่สุดในชีวิต
ใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ดินอันนี้มันเป็นข่าวอยู่แล้ว

เอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะถามพี่เมย์และคุณแม่
อันไหนไม่ควรเล่าก็สะกิดบอกนะคะ
เผื่อมันจะไปพาดพิงอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับคดีนี้
พี่เมย์เรื่องเป็นมายังไงเรื่องที่ดินที่บอก

เรื่องของเรื่องที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่ดินเพื่อนของน้องชาย
แล้วพอดีน้องเพื่อนของน้องชายเขาเสียไป
เสียไปประมาณไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งได้
ไม่ได้เป็นคดีฆาตกรรมอะไรกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพอดีเพื่อนเขาป่วย
เพื่อนที่ดินของเพื่อนแล้ว เพื่อนเนี่ย ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป ที่ดินของ เพื่อน ใช่

แล้วเมียของเพื่อนบอกให้เสกไปขายซะ

ไหว้วานให้เสกขายแล้วก็เขาว่าเอาแค่แสนเดียว
นอกนั้นเสกจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเสก อ่า

พอหลังจากนั้นมาอยู่มาประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะ
พี่เมย์ก็เห็นมีแมคโครขึ้นไป
ผ่านหน้าสวนเนี่ยพี่กรีดยางอยู่

พี่เมย์ก็เอะใจเอ๊ะไปไปสวนใครก็งง
ก็เลยคุยกับพี่สาวพี่สาวบอกอ๋อเขาไปกวาดที่ของชุมพล

พี่เบย์ก็เลยมาคุยกับน้องชายฟัง
น้องชายเขาก็งงว่าทำไมใครไปบุกเบิก
ก็เลยน้องชายเช็คไปเช็คมาอ๋อก็รู้ว่าคนกลุ่มนี้ไปบุกเบิก
เดี๋ยวนะคือที่ต้องเช็ค
เพราะว่าที่ผืนนี้เป็นที่ที่ภรรยาของเพื่อนมาฝาก
มาฝากให้เสก ให้คุณเสกอะช่วยไปขายให้หน่อย แล้วในเมื่อเจ้าตัวยังไม่ได้ขายอ้าวแล้วแล้วใครขึ้นไปทำ อ๋อค่ะแล้วไงต่อคะ ใช่ค่ะ อ่าแล้วใครขึ้นไปทำ แล้วเสกก็เลย

เมียผู้ตายเมียผู้ตายบอกว่าเขาก็ไม่ได้ขายนะเขาพูด

แต่พี่เมย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาโกหกหรือเขาพูดจริง

แล้วหลังจากนั้นมาสิบอกว่าเออถ้างั้นมันก็ไม่สนใจแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยู่มาไม่กี่วัน
กลุ่มที่ไปกวาดที่นี่แหละ มายืนหน้าบ้านเสก
และตะโกนบอกว่าจะมาเอาลูกปลามต้นปามอะ

เสียงบอกว่าเออมึงเข้ามาเอาสินี่ไงตั้งอยู่ตรงนี้
ไอ้กลุ่มนั้นก็จะยืนเฉยไม่กล้าเข้ามา
เพราะว่าลูกปลามมันอยู่หน้าบ้านเสก
แต่คนกลุ่มที่มายืนตะโกน ไม่กล้ากันเดินเข้าไป
พอหลังจากนั้นมาประมาณสัก ไม่ถึงเดือนนะ
เสกโดนรอบยิงที่กลับจากกรีดยาง
ตอนนั้นบาดเจ็บรอบยิงบาดเจ็บ
ก็คือรอบที่โดนเมื่อปีหกหนึ่ง วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ เอ๊ะเดี๋ยว นั่นแหละค่ะใช่ใช่
ความหมายที่พี่เมย์เล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะคะ
คือบทบทสนทนาที่บอกว่ามาเอาลูกปาล์มเข้ามาเอาสิอะไรอย่างเงี้ย

โทษนะคะคือในพื้นที่คือเขามีความหมายอะไรกันไหม
ว่ามันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นความหมายมันเป็นสำนวนอะไร
เฉพาะเฉพาะที่เขารู้กันนะป่ะ
คือถ้าถ้าดิฉันฟังแบบนี้ฉันนึกไม่ออกว่า
เราจะมีความขัดแย้งอะไรให้ ให้เกิดเหตุกับคุณเสกได้รอบแรกนะ
ก็พี่เมย์ว่ามันน่าจะมาจากเรื่องที่แปลงนี้แหละ

เรื่องอื่นก่อนหน้านี้กับคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
เดี๋ยวนะคะคนกลุ่มที่ว่านี้เนี่ย
ก็มีแค่รอบนั้นที่มามาถามหาลูกปาล์มต้นปาล์มเนี่ย

นอกจากนั้นก็ไม่เคยโทรคุย

ก็ไม่ได้ดูมีความขัดแย้งอะไรนะคะ

เรื่องที่ดินเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จริงมันมาจากต้นต่อของว่า
เพื่อนของเพื่อนของเสกอีกทีหนึ่งขาย
ขายแล้วเสร็จก็ติดต่อชุมพลให้มาซื้อคนที่ตายนี่แหละ
เสกเป็นคนติดต่อมาให้มาซื้อที่แปลงนี้
เพราะจริงที่แปลงนี้เสกมันดูแลมาตลอดอะ
มันมีความขัดแย้งคือแปลว่าอะไรคะ
แย่งกันซื้อแย่งกันขายหรือยังไงพี่เมย์
พี่เมย์ว่าขัดแย้งกรณีว่า

ที่ดินน่าจะเป็นที่ซื้อขายไม่ได้มากกว่า
ใช่ถูกต้องเหมือน ทนาย คุย ซื้อ ขายไม่ ได้
ที่ดินนั้นมันซื้อขายไม่ได้
มันเป็น ป่าสงวน

คือเดี๋ยวนะคะ ในข่าวเนี่ยมีพูดถึงที่ดิน
เดี๋ยวก่อนแต่ถ้าจะลากกลับไปที่รากของเรื่องนี้เลยคือ
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้

ถูกนะ ไม่ถูกรีบแย้งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
เป็นที่ดินที่ซื้อขายไม่ได้แต่ว่าก็มีการซื้อขายกัน

แล้วเท่าที่ฟังพี่เมย์คือเข้าใจว่าคือคุณเสกเป็นคนดูแลที่ดินแปลงนี้
แล้วก็รับปากรับคำจาก ภรรยาเพื่อน

ซึ่งขออภัยนะคะคือมันต้องถามแหละตามเรื่อง
จริงที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ควรจะเป็นของเพื่อนคุณเสกด้วยสิ
หรือยังไง เพราะมันเป็นที่ดินที่ซื้อขายไม่ได้นี่
ก็ซื้อปากบอกกันไม่ได้ทำสัญญาอะไรเนี่ย
คือถ้าสมมติเปิด ประเด็นนี้ ถ้าถ้าถ้าเปิดประเด็นนี้ไว้ต้องลากกลับไปอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะ ความเชื่อใจ ครับ
ก็จะไปเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องป่าเรื่องที่ดินในพื้นที่แล้วนะ นั่นแหละ

ก็คือถ้าสมมุติจะต้องมีการตรวจสอบต้องไปตรวจสอบกันนะ
โดยที่ไม่สนใจว่าเป็นใครด้วยซ้ำนะคะ
แต่ทีนี้ที่ดินแปลงนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
มันเกี่ยวกับคดีตรงที่ว่า มีการไหว้วานให้ขายกัน แล้วตัวคุณเสกที่จริงๆแล้ว ค่ะ
ต้องรับหน้าที่ขายยังไม่ได้ขาย มีคนซื้อไปแล้ว ยังไม่ได้ขาย มีคนซื้อไปแล้ว โทษนะ แล้วใครจะขายยังงงอยู่เลย
กลุ่มที่ต้องสงสัยว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันคือ

ผู้ซื้อ ผู้ซื้อแล้วขัดแย้งกันตรงไหนคะ
ก็ดูดูไม่ออกอะ ก็ขัดแย้งกรณีที่ว่านั่นแหละ
พ่อเสกมันเป็นคนดูแลถ้าเกิดว่าคนคนซื้อเนี่ยคน
คนในพื้นที่ คนในพื้นที่เนี่ยเป็นคนซื้อ
คนนอกพื้นที่มาซื้อให้คนในพื้นที่เป็น

แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเสกแย้งขึ้นมาเพราะเสกเป็นคนดูแลอยู่แปลงนี้
ถ้าเสกแย้งขึ้นมาปัญหาก็ต้องเกิด

เลยเสกเลยตัดสินใจทำร้ายเขาเสีย

จริงก่อนหน้านี้ตอนที่ไปยิงบาดเจ็บมันไม่ได้มีเรื่องอะไรถึงขั้นนี้

ลูกชายไม่เคยบ่นเรื่องทะเลาะขัดแย้ง
เคยมีมีแต่เพื่อนกับมันนั่นแหละ
แล้วรุนแรงแค่ไหนตอนที่บอกคุณยาย
ที่บอกว่ามีเรื่องเนี่ยเขาเขาเครียด
เขาบอกว่ามันมีเรื่องรุนแรงกันแค่ไหนคะ

โดยมากมันบอกพี่สาวมา
มีโดนขู่มาก่อนหน้านี้ไหมคะ

เรื่องโดนขู่ไม่มีตั้งแต่วันนั้นมานั่นแหละ
เขาก็มาขับรถผ่านหน้าบ้านแล้วก็
มองแบบมองแบบไม่พอใจอะ
ทนายรณรงค์ถ้าซึ่งทนายรณรงค์คงสอบ

คือคิดคิดว่าจริงแล้วเนี่ย

จุดเริ่มต้นเรื่องปัญหาที่ดินที่แย่ง
แย่งกรรมสิทธิ์การแย่งการครอบครองกันนี่ก็

แต่ทีนี้ก็คือปัญหาสำคัญก็คือทำไม
ทำไมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ถึงให้ความมั่นใจ

หรือชาวบ้านแก้ปัญหากันเองด้วยความรุนแรง
มูลเหตุที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับการ เสียชีวิตของผู้ตายเนี่ยนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นได้ไหมนอกเหนือจากปมเรื่องที่ดิน ที่ดินมูลค่ามันน่าจะเยอะนะ น่า จะเยอะนะ อ่า คือ ไม่มีน้ำ
หนักเรื่องอื่นเลยใช่ไหม คือเรื่องอื่นเรื่องอื่นตำรวจเขาก็สอบไว้เขาก็สอบไว้ แต่ทางทางญาติทางญาติหรือว่าทางลูกเมียเขามองว่าไม่ใช่เรื่องนั้น
น่าจะเป็นเรื่องนี้แล้วก็มีเหตุต่อเนื่องกันมาตลอด

สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้กำกับพิสิทธิ์นะคะผู้กำกับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ ขวัญ
ค่ะผู้กำกับคะตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกัน
กันยายนจนถึงตอนนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมกับคดีนี้บ้างคะท่าน
ก็คือหลังจากที่เราให้ข้อมูลไปคราวที่แล้วเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาเนี่ย ทุกระดับชั้นเนี่ย
ความความความสนใจ ก็ ได้ เรียกประชุมชุดทำงาน ทั้งหมดมาร่วม ค่ะ
แล้วก็ถามความคืบหน้าว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง
และยังขาดขาดเหลืออะไรที่เรายังไม่ทำบ้าง
ในการหาข้อมูลความขัดแย้งของผู้เสียชีวิตเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มีหลายประเด็น

ตายตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดแล้วก็สองห้าห้า
ซึ่งเหตุนี้เกิดตอนที่ผมจะย้ายมาดำรงตำแหน่ง นะ แล้วก็คดีที่ผู้ผู้ตายเป็นผู้เสียหาย
เรื่องที่ถูกลอบยิงเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาสองห้าหกหนึ่ง เองนะฮะ ซึ่งเอ่อ ค่ะ
ซึ่งตัวทางญาติผู้ตายแล้วก็ทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย
ได้ให้น้ำหนักในประเด็น เรื่อง ที่ผู้ตายถูกลอบยิง
มากมากกว่าประเด็นอื่นนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
คดีนี้ ผู้ตายก่อนที่ที่ผู้ตายจะ จะจะถูกลอบยิงเนี้ย
มันก็มีความขัดแย้งเรื่องอื่นอีก หลายหลายเรื่อง ค่ะ นะฮะ
ไม่ว่าจะไปทำร้ายผู้อื่นก่อนหรืออะไรก่อน
ซึ่งไม่ไม่ได้เป็นคดีความอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คดีที่ไปข่มขู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ ข่มขู่ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีการแจ้งความอะไร
ก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนชาวบ้าน ทะเลาะกันโดยทั่วไปนะ ซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ย
เราก็ให้ให้น้ำหนักทุกประเด็นนะ เราก็ต้องใช้เวลาในการติดตามแต่ละประเด็น
ต้องใช้เวลา ค่ะ นะฮะมันมันมันไม่เหมือนกับว่าเราพูดไป
แล้ว จบไปเนี่ยเราก็ต้อง ใช้เวลาในการติดตามแต่ละประเด็น ค่ะผู้กำ
ให้ได้พยานหลักฐานครับผม ภูมิกับคะคราวที่แล้วที่คุยกันที่บอกว่าสอบไว้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ปากแล้วเนี่ยนะคะ
จากวันนั้นยังยังไม่ได้มีสอบเพิ่มใช่ไหมคะท่าน ก็ตอนเนี้ยเอ่อเราพยายามติดต่อตามคนที่ที่อยาก
ที่อยากจะให้ข้อมูลเราเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยมาให้มายืนยันหรือว่ามาให้เพิ่มเติมได้ตลอดนะแต่ว่า
แต่ละในการติดตามพยานแต่ละปากเนี่ยเราก็ต้องดูช่วงที่เขาสะดวกด้วยหรืออะไรด้วย อ่าไม่แบบว่า ค่ะ
มันไม่ไม่ว่าแบบเราต้องขอความร่วมมือจากเขาเนี่ยเราเราก็ต้องให้เวลาเขาด้วยอะไรด้วย ค่ะผู้กำกับค่ะ
เท่าที่มีพยานหลักฐานตอนนี้เนี่ยนะคะภูมิกับ ให้ประเด็นหลักๆในการในการทำร้ายกันครั้งนี้เนี่ย
ไว้ไว้ที่ประเด็นไหนเป็นหลักคะเมื่อสักครู่นี้ที่ทางครอบครัวเล่าเนี่ยคืออาจจะนะคะ
อาจจะมีความขัดแย้งเรื่องของการซื้อขายที่ดินหนึ่งแล้วก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับเมื่อปีหกหนึ่ง
ทีนี้ที่ภูมิกับเพิ่มมาว่าทางผู้ตายเนี่ยไปทำร้ายไปข่มขู่ผู้อื่นเนี่ยนะคะ
คือน้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุดที่น่าจะเป็นมูลเหตุให้โดนทำร้ายรอบนี้คะ อืมคือคือเราเนี่ยเราให้น้ำหนัก
เหมือนกันทุกประเด็นนะฮะ เราก็ก็ต้องไล่ไล่ไล่ไล่เช็คไปไปแต่ละประเด็นให้
ให้เคลียร์ค่ะแต่ว่าทางญาติผู้ตายเองหรือว่าทางทางครอบครัวผู้ตายเองอะ
จะให้น้ำหนักเรื่องที่ผู้ตายถูกรอบยิง มากกว่าครับคือคือแต่เราเนี่ยให้น้ำหนักเท่ากัน
แต่ว่าเราจะทำประเด็นไหนเนี่ย
เราก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะคลี่คลายแต่ละประเด็นให้ให้เคลียร์
เราจะตัดไปเลยไม่ได้ถ้าถ้าตราบใดที่เรายังยังยังตัดไปไม่สุดทางเนี่ยเราเราเราตัด
ไม่ได้ครับ ค่ะภูมิกับคะจนถึงตอนนี้เนี่ย
ความคืบหน้าเนี่ยคือกองปราบมีส่งชุดลงไปแล้วแต่ว่า
คดีนี้ยังยังสังกัดอยู่ในการทำงานของกระโปรงใช่ไหมคะ ก็ผมผมก็
ข้อมูลกับทางเรา นะหรือว่าเพื่อเชื่อมโยงไปในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
ไม่ว่าจะเป็นตัวญาติของผู้เสียชีวิตเองครอบครัวผู้เสียชีวิตเองเพื่อนฝูงและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ยังเร่งรัดให้เราเร่งรัดติดตามเรื่องมาโดยตลอดนะ เออแล้วก็เอ่อ ในในส่วน ค่ะ
เราเนี่ย นะฮะ ภูมิกับค่ะ
เรียนขออนุญาตแทรกค่ะเหลือเวลาน้อย
ขออนุญาตแทรกท่านนะคะว่าคดีคดีที่บอกว่า ทางครอบครัวค่อนข้างจะติดใจ

ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุที่ผู้ตายตายล่าสุดคือปีหกสอง
เหตุล่าสุดเนี่ยนะคะคำถามคือว่าขยายไปถึงเรื่องของความขัดแย้ง
เรื่องที่ดินที่ครอบครัวเขาเชื่อว่าอาจจะมีผลด้วยไหมคะเรื่องที่ดินเกี่ยวไหมคะ เอออย่างนี้ ผมก็เพิ่งได้ยินประเด็นนี้จาก
ทางทีวีพร้อมคุณจอมขวัญนะครับ
ที่ทางทางญาติของผู้ตายได้ให้ข้อมูล

ขออนุญาตขออภัยคือเรียนเหลือเวลานิดเดียวจริงๆงั้นเดี๋ยวยังไงดิฉันขอตามคดีนี้ต่อกับผู้กำกับนั่นแหละนะคะขอบคุณมากเลยที่ท่านให้สัมภาษณ์แต่เดี๋ยวคืบหน้าอะไรอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกนะคะท่านค่ะ
ได้ครับได้ครับ ขออภัยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวคงต้องสื่อสารกันนะคะ

ตกลงเรื่องที่ไปทำร้ายผู้อื่นข่มขู่ผู้อื่นที่มันไม่เป็นคดีเนี่ย เป็นไปได้ไหมพี่เมย์คุณ คุณยาย รู้เรื่องบ้างไหม มีไหม ข่มขู่ใครอะพี่เมย์ยังไม่รู้เลยเนี่ย พี่เมย์ไม่รู้เรื่องเรื่องข่มขู่ มันพูดได้คนที่ตายไปนะมันพูดได้ทั้งนั้นแหละ อืมใส่ร้ายเขานะ
พูดใช่ไหมว่าเป็นความกับคนตายดีกว่าเป็นความกับคนเป็น

ไม่ได้ตัดบทนะแต่เวลาเหลือน้อยคำถามคือว่า
ตอนนี้ถ้าเอาใจครอบครัวคือรอกองปราบอย่างเดียวเหรอ?

คือกับทางสพกระโปรงนี่
ก็คือให้ให้กองปราบคุยกับทางสภกระโปรงเองใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวให้คุณยายเนี่ยไปยื่นที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอให้มีคำสั่งโอนคดีมาที่กองปราบ อ๋อ
ดินเมื่อสักครู่ได้ว่าตกลงที่ลุกป่าไม่ลุกป่าอะไรยังไงเนี่ย

แล้วก็ผมอยากให้หลังจากนั้นเสร็จเสร็จ
ก็จะให้ทางคุณยายกลายไปตามต่อที่พังงานั่นแหละ
อ๋อฮะให้ต้องให้คุณคุณยายไปอีกเหรอ?

ไม่แต่มันก็เหนื่อยนะยายจ๋าคุณแม่

วันนี้ดูเครียดกว่าวันแรกที่มาเหมือนกันเนาะ

แต่แต่คิดว่าสัปดาห์นี้นะอันนี้พูดกันตามข่าวนะคะ
สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าว่าจะโยกคดีไหมนะคะ
หรือว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างเพราะว่ากองปราบลงพื้นที่แล้ว

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กรุงเทพเจ้าคุณเอ้ยขอให้กองปราบทำงานนี้ให้ได้ผลเถอะ

อืมฝากความหวังนะ
ทางกองปราบบอกไหมคะว่าเขาจะมีกรอบไหม
เช่นจะรอดูจากสภ.พื้นที่เท่าไหร่
อ่าแล้วถึงจะบอกยังไงบ้างคะพี่เมย์

ทางกองปราบจะลงไปพื้นที่ที่กระโปรง
จะไปดูสำนวนที่พี่เบย์ให้การไว้
และส่งส่วนไหนที่ทางกระโปรงยังไม่ได้ทำเขาก็ต้องทำ
หมายถึงว่าเรื่องที่ว่ากระโปรงยังไม่ได้ตามทีเขาจะตามเอง
แต่จะโยกหรือไม่เนี่ยต้องต้องทำส่งเรื่องก่อนใช่ไหมคะ

ในส่วนของถ้าฟังจากผู้กำกับ

แต่ว่าในส่วนของเรื่องการข่มขู่
หรือว่าเรื่องของทำร้ายผู้อื่นแน่ใจนะว่าเราไม่ได้

ทำไมพี่เมย์อยู่ไม่ไม่ไม่รู้อะรู้มาจากไหนนี่ยังงงเลย
คุณเสกเป็นคนดุดันไหมคะเคยมีเรื่องมีราว วิวาทจริงๆเสกเป็นคนที่ว่าไม่ยอมใครถ้าใครทำเขา
แต่ให้เขาทำเพื่อนเขาไม่ทำต้องคนคนมาข่มขู่เขาก่อนเขาถึงจะเอา

เขามาสร้างที่ตั้งสี่ห้าพันต้นต้นยาง
ในบ้านคุยกันว่ายังไงบ้างคะวันนี้ดูคุณยายดูเครียดมาก

เครียดเนี่ยคำให้การของผู้กลับนี่แหละเครียด
งงว่าตอนที่พี่เมย์ไปให้การเนี่ยก็พี่เมย์ให้การเกี่ยวเรื่องที่ดินนะ

ก็มันไม่ได้บันทึกไงฮะ แล้วทำไมผู้
ผู้กำกับยังพูดอย่างนี้งงเหมือนกันเนี่ย
แต่นี่ถือว่าอยู่ในการให้ปากคำใช่ไหมเวลาตำรวจเขาเรียกไปเขาก็จะถามใช่ไหมคะ ว่ามูลเหตุจูงใจ คือ
เมย์เคยให้ปากคำแล้วแล้วผมเชื่อว่าแกต้องเล่าเรื่องที่ดินแน่นอน
เรื่องที่ดินก็พี่ไม่รู้เรื่องที่ดินเรื่องอื่นพี่ไม่ไม่รู้

เรื่องเดียวก็เรื่องนี้แหละมันไม่มีเรื่องไหนนี่
ซึ่งความหมายของผู้กำกับเนี่ยคือ เหตุของปีหกหนึ่งเนี่ยคือสาเหตุในใจของครอบครัว
ก็คือแต่สาเหตุหกหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องที่ดินใช่ไหม

มาอย่างนี้คือน้องชายเขาไม่ตายไงเขาบอกว่าเนี่ยคนที่ยิงเขาคือคนกลุ่มนี้
ก็เรื่องมาจากเรื่องที่ของชุมพลแปลงนี้

ยิงเขาอะยิงเขาให้ตายหมายถึงว่าสมมุติว่าเขาตายไปคนหนึ่งแล้ว
ใครไม่มาวุ่นวายแล้วใครไม่ต้องไปแจ้งคงแจ้งความว่าเขามาซื้อที่ตรงนี้มากวาดที่ตรงนี้
คนอื่นไม่กล้าไง แต่ก็กลัวเสกต้องไปทำเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไงเลยเสกก็เลย
มันเลยตัดสินใจฆ่าเสกเพราะอะไรอะ
ถ้ามันมีประเด็นนี้แล้วมันมีน้ำหนักจริงเรื่องเรื่องตรวจสอบเรื่องที่ดินอาจจะต้องเป็นประเด็นคู่ขนานไปนะคะ
คือหนึ่งคือมันตรวจสอบว่าเกี่ยวไหมด้วยแต่สองคือเรื่องเรื่องที่ถ้ามีการซื้อขายกันในที่ดินที่มันไม่สามารถซื้อขายได้
แปดเดือนนี่ควรจะต้องคืบหน้ามากกว่านี้แล้วนะฮะ ค่ะค่ะ

เป็นเรื่องเอาเรื่องหลายเรื่องมารวมเลยผู้กำกับงงเลยเนี่ยพี่งง
แต่ถ้ามันไม่คืบหน้าจริงแล้วคิดว่า
ไทยรัฐยังสามารถช่วยได้เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่แต่ไม่ต้อง มาดีกว่าซึ่งแปลว่ามันคืบหน้าเนาะ นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณยายนะนะคะขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณทนายรณรงค์ค่ะ

เดี๋ยวตามต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะคิดว่าเนี่ยภายในสัปดาห์นี้น่าจะทราบแล้วล่ะว่ากองปราบไปสอบแล้ว